ส่วนอีกคดีที่หลายคนแล้วก็สังคมให้ความสนใจนะคะ

ที่พาผู้ต้องขังหญิงในคดียาเสพติดออกจากห้องขัง
แล้วพาไปห้องพักของตัวเอง
เพราะว่ามีเงื่อนไขแลกการปล่อยตัวอะไรหรือเปล่า
ให้ตำรวจช่วยเพื่อที่จะไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่า

แล้วพฤติการเนี่ยกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
ล่าสุดมีคำสั่งออกมาจากผู้บังคับการตำรวจนครบาล
มีคำสั่งไล่ออกดาบตำรวจนายนี้นะคะ

เจ้าตัวเองก็ใช้หลักทรัพย์ สองแสน บาทประกันตัว
ตอนนี้เก็บของออกจากแฟลตตำรวจไปแล้วนะคะครับ

ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสนบุคโลก่อเหตุค่ะ
พานางสาวมนัสวีแตงทับทิมอายุ สี่สิบแปด ปี
และนางสาวแพรวาผู้ต้องหาครอบครองยาเสพติด
แล้วก็พาไปที่ห้องพักส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตอนเที่ยงคืนค่ะ
ดาบตำรวจสุพธเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นสิบเวร
เขาควบคุมผู้ต้องขังอยู่ที่โรงพัก
มีการไขกุญแจห้องขังค่ะ
แล้วก็พาผู้ต้องหาหญิงคือนางสาวมนัสวี
และนางสาวแพรวาออกจากห้องขัง
ไปยังห้องพักส่วนตัวอยู่ภายในแฟลตที่โรงพัก
ก่อนตอนเช้าเนี่ยทีนี้พอตอนเช้าสักประมาณแปดโมงเนี่ยนะคะ
มีตำรวจจะมาเบิกตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

แต่พอมาอ้าวหายไปไหนไม่พบตัวนะคะ

ก็ไปเจอเนี่ยค่ะไปเจอภาพชัดเจนเลย

ครับ เป็นคนพาทั้งสองคนเนี่ยออกจากห้องขังไปขึ้นลิฟต์นะคะ

ไปตามถึงห้องของดาบตำรวจสุพศที่ห้องพักเลยนะคะ
ไปเจอจะเจอเห็นตามตาเลย
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่สน.สำเรย์ทันทีนะคะ
คือเรื่องนี้ ด้านพลตำรวจตรีสำริดตรงเตา
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
บอกว่า ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการแจ้งข้อหากับ
ดาบตำรวจสุพจน์บุญทิพย์เพิ่มเติมค่ะ
ตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ก็คือไล่ออกจากราชการเรียบร้อยไปแล้ว
เนื่องจากว่าเป็นการกระทำผิดที่ร้ายแรง
ก็คือชัดเจนแล้วฮะปล่อยผู้ต้องหาโดยวิสาสะ
ใช่ ค่ะสำหรับดาบสุพจน์เนี่ยนะเขาได้รับการประกันตัว เรื่องแบบนี้นะฮะ
ก็คือใช้หลักทรัพย์เนี่ยนะคะ สองแสนบาท
ประกันตัวออกไปในข้อหาช่วยเหลือผู้ต้องหา
ให้พ้นจากการควบคุมของเจ้าพนักงาน
เจ้าตัวเองมาขนย้ายของออกจากแฟลตไปแล้วด้วย เหมือนกันครับ
แล้วก็เรื่องนี้ทางภูมิกับการสนบุคโลให้ข้อมูล
บอกว่าขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

หรือว่าการปล่อยตัวเพื่อแลกกับการมีเพศสัมพันธ์
ซึ่งจริงดาบตำรวจสุพธเขาปฏิเสธเรื่องนี้
เขาบอกว่าพาหญิงสาวขึ้นแฟลต์ห้องนอนไปพักเฉย

ไม่ได้มีการมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
และทีนี้ในส่วนของเพื่อนตำรวจของสนบุคโล
เพื่อนตำรวจบางคนก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ดาบตำรวจรายนี้มีนิสัยคือเจ้าชู้

นะครับแล้วก็อยู่ที่สนบุคโลมานานกว่าสิบปี
ทุกคนก็จะทราบดีนะครับ

ก็ดาบตำรวจก็อยู่บริเวณ สอนอคนเดียวนายเดียว
เพราะว่าเพื่อนตำรวจคนอื่นเขาก็ไปปฏิบัติภารกิจ
แล้วก็ช่วงนี้ตำรวจเขามีการไปฝึกอบรมด้วย
ก็เลยทำให้มีกำลังไม่เพียงพอในการอยู่ในสอนอ
แต่ว่าคนสนิทของดาบตำรวจสุพศบางนายก็บอกว่า
ดาบตำรวจสุพธไม่ได้เป็นคนหื่นเลย
ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรขยันทำงานและรักในอาชีพตำรวจนะครับ
แล้วก็ชอบเป็นชอบกีฬา เป็นตัวแทนนักกีฬาแข่งขันระดับบกนด้วย
แล้วก็เป็นตัวแทนของสนบุคโลไปเล่นฟุตบอลของตำรวจด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนหื่น

แต่ตำรวจบางนายก็บอกดาบตำรวจสุพธเจ้าชู้
เออแต่ความผิดเรื่องของการปล่อยตัวผู้ต้องหาเนี่ย

ชัดเจนด้วยนะคะ
พี่สาวแล้วก็แม่ของนางสาวมนัสวี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาผู้หญิงคนที่พาไปเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปพูดคุยนะคะ
แม่พี่สาวบอกว่าคือนางสาวมนัสวีเนี่ยนะ

คือออกจากบ้านไปในสิบปีได้แล้วล่ะ

ที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ยเอื้อมระอากับพฤติกรรม
เพราะว่าเข้าออกคุกอยู่บ่อยครั้งเป็นประจำ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ติดคุกคดียาเสพติด
และยังถูกจับอีกไม่เลิกราสักที

ก่อนหน้านี้มาที่บ้านแล้วครั้งหนึ่งตอนต้นปี

จนมาทราบข่าวล่าสุดนี่แหละค่ะ

แต่ก็โมโหที่ว่าเขาทำยาอะไรโดนจับอะไรอย่างนี้

ก็กลับไปอยู่กับผัวเขา

แต่เราก็ไม่ได้มาอยู่กับเราหรอก

บอบช้ำกับลูกสาวคนนี้มาเยอะแล้วนะฮะ

ออกมาก็ยังทำอีกนะครับ

รับว่าที่ผ่านมาในฐานะแม่นะ
พยายามพูดคุยกับลูกสาวให้กลับมาเป็นคนดี

ก็คือเอาลูกมาทิ้งไว้ที่บ้านเลี้ยง
ไม่เคยสนใจไม่เคยส่งเสีย
ไม่เคยแวะกลับมาดูลูกของตัวเองเลย
คือเอือมละอาแล้วนะคะกับลูกสาวคนนี้
แต่ว่าลูกที่หลานที่เอามาให้เลี้ยงเนี่ยนะ

ส่วนทำอะไรไว้ก็ไปรับผิดชอบการกระทำของตัวเองนะคะ